ลดระดับความคมชัดของช่องเวิร์คพอยต์ลงมาค่ะ
โดยชี้ว่านี่เป็นการได้เปรียบเรื่องของทีวีดิจิทัลช่องอื่น
นายธวัชชัยจิตรภานันท์กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.

คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกศธ.
ที่มีการปรับเพิ่มระบบความคมชัดของช่อง เวิร์กพอยต์
ซึ่งคณะกรรมการกศธเห็นว่า
นี่ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันทางธุรกิจของทีวีดิจิทัลค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างความสับสนให้กับผู้บริโภคด้วย
ก็เลยมอบหมายให้สำนักงานกศธช.
ไปสรุปแนวทางลงโทษในวันที่สี่กรกฎาคมนี้
เบื้องต้นจะมีการตักเตือนก่อนลงโทษปรับทางปกครองวันละ สองหมื่น บาท
แต่ถ้ายังไม่ปรับปรุงแก้ไขก็จะมีการเพิ่มโทษปรับต่อไปนะคะ
นางสาวสุพิญญากลางนรงกรรมการกสทชมองว่า
โครงข่ายทีวีดาวเทียมใช้ช่องว่างของกฎทางเทคนิค
ซึ่งแม้ว่าจริงแล้วเป็นผลดีกับคนดูนะ
แต่มันไปส่งผลต่อการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม